ส่วนความกังวลที่มาจากตัวเลขที่เพิ่มขึ้นนี่แหละค่ะ
ก็ทำให้ประชาชนไปฉีดวัคซีนนะคะกันอย่าง
ต้องบอกว่าหนาแน่นนะคะหลายคนเห็นภาพที่สถานีกลางบางซื่อเมื่อช่วงเช้า
แล้วก็กังวลนะคุณนัทพงศ์ใครเห็นกังวลทุกคน
เพราะว่ามันเป็นภาพของการรวมตัวของผู้คนเป็นจำนวนมาก
เพื่อที่จะไปฉีดวัคซีนนะคะนี่นี่จากไกลไกลนี่ก็เห็นเลยค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เป็นภาพของการจราจรด้านหน้า

แล้วคนก็ไปรวมตัวกันที่นี่เพราะวันนี้วันหยุดด้วยไงคะ

ใช่คนก็รีบไปด้วยสาเหตุนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็จะมีกลุ่มที่ลงทะเบียนเอาไว้ล่วงหน้า
คนก็ไปต่อคิวแน่นอย่างเงี้ยคือสองเมตรไม่ต้องพูดถึงอะเนี่ยค่ะ
คือดิฉันเห็นภาพแล้วนึกถึงสงกรานกลับบ้าน คนแน่นแบบนั้นเลยนะคะ
จะต้องเป็นผู้สูงอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไป
ส่วนกลุ่มหญิงตั้งคันนะคะคนที่น้ำหนักเกินร้อยกิโล
ชาวต่างชาติอายุเจ็ดสิบห้าปีขึ้นไป
และกลุ่มเจ็ดโรคเสี่ยงให้มาเข้าคิวในช่วงบ่าย
ช่วงบ่ายก็ค่อยดีขึ้นหน่อยนะคะ
จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ
วันที่หนึ่งเดือนหน้าหนึ่งสิงหาคม
จะให้บริการฉีดวัคซีนสำหรับคนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป
แล้วก็เจ็ดกลุ่มโรคเรื้อรังที่ผ่านการลงทะเบียนเท่านั้น
ก็จะเฉลี่ยวันละ สองหมื่น คนนะคะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่า
มีจุดฉีดใกล้บ้านที่ไหนก็ให้ไปที่นั่น
เดี๋ยวเราจะมีให้ให้คุณผู้ชมดูด้วยนะคะ

เพราะว่าแต่ละพื้นที่ก็สามารถพาผู้สูงอายุไปฉีดได้

เพราะฉะนั้นถ้าใครลงที่นี่อย่างที่นี่เนี่ยถ้าใครลงทะเบียนไว้เนี่ย
ก็จะรวดเร็วกว่าคนอื่นหน่อยนะคะ

ไปไปคุยกับคุณกรันปิ่นวนิษฐ์
คุณกรันพาคุณแม่มาฉีดวัคซีนที่นี่

เครือข่ายระบบมือถือออนไลน์ตั้งแต่ตอนแรก

เพราะว่าเขาจะลันไปตามระบบนะคะ
ซึ่งทีมข่าวของเราก็รวบรวมค่ะ
จุดบริการฉีดวัคซีนสำหรับสามกลุ่ม

กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยก็คือกลุ่มที่สามารถ

หญิงตั้งคันผู้ที่มีน้ำหนักเกินร้อยกิโลนะคะ

หน้าจอนี้นะคะก็คือสถานีกลางบางซื่อ

กลุ่มที่สองก็คือ วอคอิน สำหรับผู้สูงอายุ

กลุ่มนี้เนี่ยจะมี สิบเอ็ด จุดด้วยกันนะคะ

ก็ดูตามหน้าจอได้เลยนะคะ
คุณผู้ชมจำไม่ได้ก็แคปหน้าจอไว้ก่อนค่ะ
ส่วนกลุ่ม หกสิบ ปีขึ้นไปแต่ให้ลงทะเบียนผ่านไทยร่วมใจนะคะ
กลุ่มนี้แอปเป๋าตังค์ด้วยนะคะ
กลุ่มนี้เนี่ยจะมีสถานที่ฉีด สิบห้า จุด
นี่ค่ะเรารวบรวมมาให้แล้วก็กระจายกันไป
จะได้ไม่ต้องไปแออัดกันที่สถานีกลางบางซื่อนะคะ
สำหรับที่บังซื้อเองเนี่ยนะคะ
ก็น่าจะมีแนวโน้มที่น่าจะดีขึ้นหน่อย
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้เขาจะเร่งจัดระเบียบผู้เข้ารับวัคซีนแล้วนะคะ
คุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่า
เดี๋ยวจะใช้ระบบนัดหมายตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคม
ก็น่าจะดีขึ้นนะคะสำหรับคนที่เดินทางมารับวัคซีน
เพราะว่าจะมีวันเวลานัดที่ชัดเจนนะคะ
แล้วก็ย้ำเรื่องของการไม่มาก่อนเวลา
คือนัดเวลาไหนก็มาเวลานั้นอาจจะมาล่วงหน้านิดหน่อย ครับ
แพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิตก็บอกว่า
ตอนนี้เนี่ยมันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นคุณนัทพงศ์
มีการทุจริตจองคิวเพื่อรับวัคซีน

คือมีการไปแฮ็กระบบของบริษัทเครือข่ายมือถือแห่งหนึ่ง
แล้วเอาโคต้าฉีดวัคซีนไปขายสิทธิ์ต่อ

จ่ายหัวละห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาท
ตอนนี้เนี่ยเขาแจ้งความดำเนินคดีได้แล้วนะคะ
คือเขาจับได้แล้วแล้วก็แจ้งความดำเนินคดีแล้ว
แล้วถ้าสอบสวนพบว่าทำผิดจริง
ก็จะต้องโทษจำคุกไม่เกินสิบปี
ส่วนใครที่ไปซื้อสิทธิ์มารับวัคซีน
ถ้าเกิดว่าให้ร่วมมือในการให้ข้อมูล
ก็จะกันไว้เป็นพยานแล้วก็ฉีดให้
แต่ถ้าไม่ให้ความร่วมมือก็ไม่ฉีดให้
และถือว่าเป็นผู้ที่ทำผิดตามกฎหมายเช่นเดียวกันค่ะ
โอ้มันก็ยังมีช่องว่างให้ไปก่อเหตุจนได้นะคะ